ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ
ทองคำแท่งเครื่องประดับและเงินสดสกุลต่างคือของกลางที่ตำรวจนครบานยึดได้
จากนายเกรสันโจอันเฮอร์นันเดสโกเมสและนายคริสเตียนโรเบโลดอนเน่
ซึ่งเป็นสัญชาติโคลัมเบียและนางสาวพรอนงทาบึงการ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานได้
ระหว่างนัดรวมตัวกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุษย์
จากการไปสืบสวนก็ทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหานั้นมักจะตระเวนไปดูตามบ้านต่างครับ
ก่อนจะทำทีไปกดกริ่งเพื่อตรวจสอบว่าในบ้านนั้นมีคนอยู่ในบ้านหรือไม่
หากไม่มีคนอยู่ก็จะลงมืองัดแงะแล้วก็ค้นหาตู้เซฟ
ก่อนใช้แฉลงเปิดประตูตู้เซฟนำทรัพย์สินไป
ส่วนหนึ่งจะให้นางสาวพรอนงนั้นนำไปขายครับอีกส่วนหนึ่งก็จะไปส่งผ่านบริษัทขนส่ง
และจากการตรวจสอบประวัตินั้นยังพบอีกว่ากลุ่มของผู้ต้องหานั้น
ยังเคยก่อเหตุลักษัพปล้นทรัพย์ทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมทั้งที่มรยองรวม เก้า ครั้งมูลค่าทรัพย์สินได้ไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ
เมืองต้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถาน
โดยทำอันตรายกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์ หรือโดยผ่านสิ่ง
เช่นนั้นเข้าไปด้วยประการใดในเวลากลางคืน
โดยใช้ภานะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีหรือรับของโจร
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ระหว่างการติดตามตัวจับกลุ่มตามหมายจับที่ออกไว้ก่อนหน้านี้ครับ
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ฝากเตือนไปยังประชาชนนะครับที่ไม่ค่อยอยู่บ้านและทิ้งบ้านไว้เป็นเวลานานๆให้หาคนมาดูเฝ้าบ้านหรือติดสัญญาณการขโมยเอาไว้ซึ่งราคาก็ไม่แพงและก็สามารถป้องกันกลุ่มคนร้ายได้ระดับหนึ่งเพราะการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถ